ตอนนี้เนี่ยคือเรื่องนี้มันก็ตามกันมาตลอด
เพราะเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นเดือนคือ สอง พฤศจิกายน
ทีนี้ค่ะเมื่อวานนี้หลังจากที่ตำรวจควบคุมตัว
คนที่ก่อเหตุได้แล้วก็เอาตัวไปทำแผน

นึกว่าจับนิได้แล้วจะจบอยู่แค่นี้
ไม่นะ ยังต่ออีกค่ะ เพราะว่านิหรือว่านิพาพร
ซัดทอดต่อไปถึงเจดา
เจ๊ดาก็ซัดทอดต่อไปถึงเจ๊ส้ง
โอ้โหมันไล่เรียงมาเป็นแบบนี้เลยคุณผู้ชม
เดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์เมื่อวานก่อนนะคะ
ที่มีการนำตัวผู้หญิงเสื้อสีแดงคนนี้
คือนางสาวนิพาพรสมุทรคีรีอายุ สามสิบเก้า ปี

ก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ที่บริเวณแยกสารเยาวชนและครอบครัวกลาง

ให้สัมภาษณ์สื่อแบบฉะฉาน ใช่ครับ
สีหน้าสีตาเนี่ยมีรอยยิ้มขณะทำแผนด้วยนะ
คือเธอไม่ได้แสดงท่าทีสลดอะไร
แล้วเธอแบบโอ้โหให้สัมภาษณ์แบบชัดถ้อยชัดคำจริงๆอะค่ะ
เดินไปก็พูดไปด้วย

เล่าเรื่องเจ๊เป็นฉากเลยนะฮะ
เธอเล่าแบบนี้ว่าได้รับเงินค่าจ้าง
คือเจดามาติดต่อว่าเดี๋ยวจะจ้างด้วยเงิน ห้าหมื่น บาท

ซึ่งเขาบอกว่าผู้เสียหายที่ขับเบนส์เนี่ยนะคะ
ก็คือนางสาววาสนาเวสารัชเวศเนี่ย
เป็นคนที่ไปแย่งสามีของเจ๊ส้ง

ไปสาดน้ำผสมพริกใส่วาสนาหน่อยสิ
วาสนาแย่งสามีคนอื่น
ใช่คือทำตัวไม่ดีเลยเธอไปเธอไปจัดการหน่อย

นอกจากเธอสาดน้ำ ผสมพริกแล้วครับ

คนที่เตรียมน้ำปลาพริกคือใครรู้ไหมคุณผู้ชม

เตรียมให้เรียบร้อยเลยให้กับนิ

คือไม่อยากใช้น้ำปลา
เพราะว่ากลัวว่าถ้าเกิดว่าสาดน้ำปลาผสมพริกไปแล้ว

ก็เลยเปลี่ยนจากน้ำปลามาเป็นน้ำเปล่า

ตามคุณวาสนาที่ขับเบนส์เนี่ย

เคาะกระจกเหมือนจะถามทาง
พอฝ่ายผู้เสียหายเปิดกระจกมาเท่านั้น

โดยที่ลืมหยิบกระเป๋าที่เจ๊ดาเนี่ยย้ำว่า
หลังจากสาดแล้วเนี่ยหยิบกระเป๋ามาด้วยนะเธอลืม

ส่วนนี้เป็นแชทที่อดีตสามีของนิ

คือทีนี้หลังจากที่ก่อเหตุเสร็จแล้ว
เธอก็ติดต่อไปหาเจ๊ดาไงจะเอาตังค์ไง
ว่าอ้าวเจ๊ที่จ้างกันไว้เนี่ยห้าหมื่นทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
เจ๊บอกว่าไม่อะฉันไม่ให้เธอห้าหมื่นอะ

อ้าวทำไมเจดาทำอย่างนี้ล่ะ
เจด้าบอกว่าก็ฉันบอกเธอแล้ว
ให้เธอสาดเสร็จแล้วแล้วให้หยิบกระเป๋ามาด้วย

ทีนี้ตัวทางด้านนางสาวนิพาพร
รู้สึกโมโหสิคะว่าอ้าวงานก็ทำเสร็จแล้ว
นี่เจ๊ดาหลอกใช้ฉันแน่เลย
แล้วประกอบกับว่าตัวเธอเองก็รู้สึกผิดด้วย
เลยพยายามนะติดต่อไปหาคุณวาสนาผู้เสียหายเนี่ยนะคะ

ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะที่เป็นข้อมูลจากแคปหน้าจอ
เธอก็บอกด้วยนะว่านี่มันคือหลักฐานให้เห็นว่า

สนทนาต่างส่งให้ดูหมดเลย
ทีนี้คุณผู้ชมทางด้านคนที่ก่อเหตุ
นิยืนยันด้วยบอกว่าส่วนตัวแล้ว
ตัวนี้เองกับวาสนาเนี่ยไม่ได้รู้จักกัน

แต่ที่มารับงานนี้เนี่ยเพราะว่าต้องการเงิน ห้าหมื่น บาทอย่างเดียวเลย
ใช่ครับแล้วเมื่อวานนี้อดีตสามีของนิ
ก็คือนายบุรพาบุญรักษาเนี่ย
ซึ่งเป็นคนที่พานิไปมอบตัว
ที่สนวัดพระยาไกรด้วยตัวเองนะ
ได้นำคลิปเสียงการพูดคุยผ่านแอปพลิเคชันไลน์
ซึ่งมีการวางแผนร่วมกันเพื่อการเตรียมการก่อเหตุ
ระหว่างเจดากับนิมามอบให้แก่ตำรวจเลยนะ

แล้วก็เอามาแสดงให้กับผู้สิทธิ์ข่าวด้วย

รู้จักกันมาก่อนหน้านี้ประมาณ สองถึงสาม เดือนแล้ว
ก่อนเกิดเหตุเจดาก็จ้างนิไปก่อเหตุ
อ้างว่ามีผู้จ้างมาอีกทอดหนึ่งด้วยเงินหนึ่งแสนบาท
หากทำสำเร็จแบ่งคนละครึ่ง
แต่เมื่อก่อเหตุเอากระเป๋ามาไม่สำเร็จ
ไม่ได้รับเงินตามที่ตกลงกันไว้เมื่อวาน
อดีตสามีของนิเอามาให้ดูเป็นนี่เลย
ดูทั้งหมดเลยทั้งคลิปทั้งบทสนทนาในไลน์ทั้งหมดเลย
ข้อตกลงกันระหว่างนิกับเจดานะครับ

เพราะว่าจากข้อมูลเท่าที่เราได้มาตอนนี้ก็คือ
เจดาเนี่ยบอกว่าเจ๊ส้งมาจ้างเธออีกทีนึง
เนื่องจากวาสนาผู้เสียหายไปแย่งสามีของเจ๊ทรง
ทีนี้เราก็เลยต้องไปถามคุณวาสนาผู้เสียหายหน่อยค่ะ
ว่าเอ๊ะคุณวาสนาที่เขาบอกว่า
คุณไปแย่งสามีของเจ๊ส้งเนี่ยมันจริงหรือเปล่า
คุณวาสนาบอกว่าเนี่ยจะบอกให้
ไม่รู้จักเลยทั้งเจดาไม่รู้จักเลยทั้งเจ๊ส้ง
แล้วก็ไม่เคยมีเรื่องชู้สาวกับใคร

เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นการประสงค์ต่อทรัพย์
เพราะว่าในกระเป๋าเธอวันนั้นเธอมีเงินสดแปดแสนบาท
แล้วก็มีแหวนเพชรอีกสองวงติดตัวไปด้วย
ซึ่งทางด้านผู้เสียหายอย่างคุณวาสนาเนี่ยนะคะ
บอกว่าอยากให้ตามจับตัวเจ๊ดาให้ได้
จะได้รู้ว่าท้ายที่สุดแล้วเป็นยังไง
ทีนี้ค่ะเราก็ต้องมาดูความคืบหน้าเรื่องของเจดาด้วยใช่ไหมคะเมื่อวานนี้
เพราะคดีนี้นะครับนอกจากทางตำรวจของสนบางซื่อ
ซึ่งสามารถที่จะจับกลุ่มผู้ที่สาดน้ำผสมพริก
ก็คือนี้ได้เรียบร้อยแล้วก็มีการขยายผลเพื่อไปถึงเจดา
นำหลักฐานไปขออำนาจสารอาญาออก
หมายจับในข้อหาร่วมกันชิงทรัพย์และร่วมกันทำร้ายร่างกายนะครับ
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ตอนค่ำเจดาที่นางสาวนิพาพร
ผู้ต้องหาให้การซัดทอดว่าเป็นผู้ว่าจ้าง
มีชื่อว่านางแสงอรุณปฐุมพวงแต่ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อไปแล้วนะครับ

นี่แหละครับสวมเสื้อสีฟ้าเดินทางเข้ามาที่สอนอบางซื่อ

เพื่อที่จะไปแสดงความบริสุทธิ์ใจ
บอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใดทั้งสิ้นนะครับ
และก็ไม่ยอมให้สื่อมวลชนสัมภาษณ์ใด
ไม่ยอมพูดใดกับสื่อมวลชนนะครับ
ก็แต่สื่อมวลชนก็มีรายงานออกมานะว่าเจดาเนี่ย
ชื่อเดิมก็คือนางแสงอรุณประทุมพวงปัจจุบันเปลี่ยนชื่อไปแล้ว
มีอาชีพเป็นนายหน้าหานายประกันอยู่ที่สารอาญา
กระทั่งกลางปีหกสิบปีที่แล้ว
ถูกสารพิพากษาไม่ให้เข้าบริเวณศาลมีกำหนด สอง ปี

ล่วงละเมิดอำนาจศาล เพราะ ละเมิด อำนาจศาล
แสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบในบริเวณศาล
สารกำหนดห้ามเข้าสารนะ ค่ะ
ถึงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมปี หกสอง
ทั้งนี้นางแสงอรุณหรือว่าเจดามีพฤติกรรมหลอกเอาเงินจากผู้ต้องหาในคดีต่างๆ
เพื่อแลกกับการหานายประกันให้
แต่สุดท้ายเจดากลับไม่หานายประกันตามที่ตกลงกันไว้
เป็นเหตุให้ผู้ต้องหาหลายรายได้รับความเดือดร้อน
เสียเงินเสียทองไปแล้วถูกหลอกไปแล้วแต่ไม่มีใครช่วยค่ะ
กระทั่งเจดาก็ถูกสารพิพากษาซะเองนะครับ

ต่อมาเจดาไปทำศัลยกรรมใบหน้า
จนทำให้ใบหน้าเปลี่ยนไปจากฐานข้อมูลของรัฐ
และกลับเข้าในวงการในหน้าหานายประกัน
ป้วนเปี้ยนอยู่ที่ศาลอีกครั้งหนึ่ง ค่ะ
และวันนี้เองนะครับตำรวจได้นัดเจดาเก้าโมงเช้า

แล้วเนี่ยนี่เก้าโมงสิบสองนาทีนะฮะ

ไปฝากขังต่อสารอาญารัชดาพิเศษ
เพื่อออกหมายขังระหว่างรอการสอบสวนต่อไป
เจดาไม่ขอให้สัมภาษณ์กับสื่อ
ไม่ยอมให้ถ่ายรูปขู่ด้วยนะ
เดี๋ยวใครถ่ายรูปเดี๋ยวจะฟ้องเลย
เราถ่ายไว้แต่เราเซ็นเซอร์นะครับ
ไม่เห็นหน้าเนี่ยแต่ว่าการสอบปากคำเมื่อคืนเนี่ย

ใช่นะครับแล้วก็สื่อไปเยอะคุณ
ถือว่าเป็นคดีที่สังคมก็สนใจเหมือนกันนะฮะ
กลัวว่าวันดีคืนดีเดี๋ยวเราตกเป็นเหยื่อโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวเหมือนกัน
แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงใบหน้าข้อมูลอยู่ตลอดเวลาด้วย
จากเจดาก็ต้องดูว่าเจ๊ทรงเป็นใคร
แล้วก็เนี่ยผู้เสียหายเองบอกว่าก็ไม่รู้เลยว่ามันเกิดขึ้นกับฉันได้ยังไง

คุณผู้ชมวันนี้เนี่ยเพราะว่าเก้าโมงรอ อยู่ใช่ฮะ
เดี๋ยวจะมีรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบนะคะ